ฝนตกแล้วพวกผมเล่นฟุตบอลครับ
ฟ้าผ่าน้องเขาคนที่เสียชีวิตครับผมก็สลบนะครับ

เหตุการณ์นี้ต้องบอกเลยว่ามันเตือนภัย
และเป็นอุทาหรณ์ได้เลยนะครับคุณ ผู้ชมใครจะ คิดว่าใช่ค่ะ เออ

ใช่ค่ะเดี๋ยวมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะ

นี่เป็นบรรยากาศที่หน้าโรงพยาบาลเคียนซา
ที่อำเภอเคียนซาจังหวัดสุราธานีช่วงค่ำเมื่อวานนะคะ
ที่คนมาเยอะคือญาติพี่น้องครูอาจารย์เพื่อนนักเรียน
เขารอดูอาการลูกหลานของเด็กที่โดนฟ้าผ่า
แล้วก็เนี่ยฮะศพเด็กที่เสียชีวิตนะฮะ
ทางพ่อใจแทบขาดเลย

ใจแทบขาดเลยที่ลูกเสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะครับ
น้องหกคนเขาเล่นบอลกันอยู่กลางสนาม
หน้าที่ว่าการอำเภอที่สุราธานี
ทีนี้พอฟ้าผ่ามาเด็กหนึ่งคนเสียชีวิต
อีกห้าคนได้รับบาดเจ็บ
แล้วหนึ่งในห้านี้อาการสาหัสด้วยนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งผู้เสียชีวิตเนี่ยคือน้องกฤษณพลจันศรีอายุ สิบสอง ปี
น้องเรียนอยู่ชั้นมหนึ่งที่โรงเรียนในอำเภอเคียนซาค่ะ
แล้วพ่อแม่ญาติพี่น้องที่มารอรับศพเนี่ยนะคะ
ห่มร้องไห้แล้วก็รับศพน้องกฤษณพล
บำเพ็ญกุศลศพที่บ้าน
แล้วคนเจ็บอีกห้าคนก็เป็นเด็กนักเรียน
คือมีนายภูรินัทแซ่ลิ้มอายุสิบห้าปี
นายทิตินันแซ่บางอายุสิบหกปี
เด็กชายมัททิวอำมะอายุสิบสามปี
นายวิสิตพลภูสมอายุสิบห้าปี
และนายธนวัฒน์โฆษนามอายุสิบหกปีนะคะ
คุณหมอก็ต้องรีบช่วยใหญ่เลยนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนมาถึงโรงพยาบาล
คือเด็กนะโอ้โหสลบหมดสติเลย
ใช่ค่ะคือน้องก็บอกว่าฟ้ามันผ่าเปรี้ยงมาดัง

ทีนี้ห้าคนที่ได้รับบาดเจ็บพอส่งตัวมาถึงโรงพยาบาล
อาการแบบเริ่มได้สติเริ่มรู้ตัว
นักข่าวของเราก็ไปพูดคุยน้องคนที่เขาบาดเจ็บไม่มาก

บอกว่าช่วงเย็นก็มาเตะบอลกันที่ฟุตบอล
ที่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอเป็นประจำอยู่แล้ว
กันทุกวันอยู่แล้วแล้วก็จะนัดกับเพื่อนมาเตะกันนะฮะ
คือน้องเขาเตรียมจะไปแข่งไงเขาก็เลยต้องมาซ้อม
ทีนี้ตอนที่เตะบอลอยู่ฝนมันตกลงมา
แล้วฝนมันตกมาตอนแรกอะนะมีเสียงฟ้าร้องมารอบนึงแล้ว ครับ
แล้วพอสักพักนึงเนี่ยมันมีเสียงฟ้าร้องครั้งที่สอง
แต่ทีนี้ฟ้าร้องครั้งที่สองมันมาพร้อมกับฟ้าผ่าเปรี้ยงเลยค่ะ
ลงมากลางสนามเพื่อนเนี่ยคืออย่างที่คุณสืบสกุลบอก
พอฟ้าผ่าเปรี้ยงเสียงมันดังมากหูดับ
แล้วน้องหมดสติกันกลางสนามเลยนะ
เออจากนั้นไม่รู้สึกตัวเลยน้องบอกแบบนี้
แต่เราก็ถามนะตอนที่ไปเล่นกันกลางสนาม
ฝนมันตกหนักไหมน้องเขาบอกว่ารอบแรก

ตอนที่ฝนตกหนักเด็กก็ไปหลบกันแล้ว
และทีนี้ฝนมันเริ่มซาแล้วไงคุณ
ฝนมันเริ่มซาก็เลยลงสนามไปเตะบอลกันต่อ
ก็ไม่คิดเลยว่าจะมีฟ้าร้องและฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมา

ค่ะนี่เราก็ไปคุยกับน้องออมสินนะ
น้องออมสินหรือว่าเด็กชายธีรพัฒน์จันบูรณ์เนี่ยเขาก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะคะคือจริงมาด้วยกันเนี่ย
กับเพื่อนประมาณเก้าคนก็มาซ้อมฟุตบอลอุ่นเครื่องกัน
จะไปแข่งไงไปแข่งฟุตบอลเจ็ดคนที่ตำบลคลองน้อย
แล้วเดี๋ยววันที่ สี่ เมษาเนี่ยเขาจะมีการแข่งขันแล้ว
ทีนี้ตอนนั้นเนี่ยนะคะกำลังซ้อมฟุตบอลกันอยู่พอฝนตก
แล้วไอ้เสียงฟ้าผ่ารอบแรกมันผ่ามาที่ต้นไม้ต้นไม้ข้างสนาม
รอบหนึ่งก่อน ทีนี้ตัวน้องออมสินแล้วก็เพื่อนๆเนี่ย ครับ
ก็ออกไปอยู่ข้างสนามคือจะไปหลบฝนไง
แล้วน้องที่เสียชีวิตรวมถึงเพื่อนอีกห้าคน
ไม่ได้มาหลบยังเล่นอยู่ในสนาม
ทีนี้พอฝนมันซายอย่างที่บอกแล้วหลังจากนั้นแป๊บเดียว
ประมาณไม่ถึงห้านาทีอะค่ะพอฟ้าผ่ามารอบที่สองเนี่ย
น้องออมสินนะน้องออมสินไม่ใช่คนที่บาดเจ็บนะคะ เป็นคนที่ ไปเล่นบอลใช่เป็นกลุ่ม
เป็นกลุ่มที่ไปหลบอยู่แล้วไม่ได้ลงสนามตอนนั้น
แล้วน้องบอกว่าตอนที่ฟ้ามันผ่ามารอบที่สองเนี่ย
เห็นเป็นแสงเลยอะแสงฟาดมาที่กลางสนาม
ตรงกลางหน้าผากของน้องกฤษณพลผู้ตายจนล้มลงค่ะ
ที่เหลือเนี่ยนะเพื่อนที่อยู่ในสนาม
ที่ไม่ได้มาหลบอยู่ข้างสนามนะอีกห้าคนใช่ไหม

กระเด็นไกลเป็นวันสามเมตรห้าเมตรเลยคุณ

เหมือนแรงระเบิดเลยอะ เออเพราะว่ามันก็คงมีแรงแบบมีแรงเหมือนกับพอผ่าลงมาแล้วโอ้ยหนักนะคะคุณผู้ชมทีนี้หลังจากเกิดเหตุแล้วผู้ว่าราชการจังหวัดสุ
นีนายวิชวุฒิจินโตก็ไปเยี่ยมอาการของน้อง
แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องที่เสียชีวิตด้วย
คือผู้ว่าไปบัญชาเหตุการณ์ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะครับ

ก็ไปตรวจเยี่ยมทั้งเด็กผู้บาดเจ็บ
แล้วให้กำลังใจกับคุณพ่อของเด็กผู้เสียชีวิตนะคุณ

ผู้ว่าบอกว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เลย
ผู้ว่าก็กำชับนะบอกว่าให้ทุกอำเภอแจ้งเตือนว่าจะต้องระวัง
ช่วงนี้เราก็เตือนกันเรื่องเกี่ยวกับพายุฤดูร้อน
แล้วผู้ว่าก็บอกด้วยบอกว่าต้องงดทำกิจกรรมกลางแจ้ง

เพราะว่ามันอาจจะเกิดอันตรายได้

กำนันตำบลเคียนทรายอย่างนายวัชรพลกาญจนสุภาพร
บอกว่าตรงสนามกีฬาตรงนี้เลยคุณผู้ชม

จะมีคนมาใช้มาเล่นบอลกันเนี่ยทุกวันอยู่แล้ว
แล้วเหตุการณ์ที่ฟ้าผ่าจนทำให้มีคนเจ็บคนตาย

แล้วเหตุการณ์นี้อันนี้กำนันบอกนะคะ
น่าจะมาจากเรื่องเกี่ยวกับสายล่อฟ้า

ใช่คือกำนันเขาก็เตือนนะบอกว่า

ไม่ว่าจะเป็นหัวเข็มขัดเป็นแหวนเป็นสร้อยเป็นเลสอะไรเนี่ย

ใช่แล้วน้องกฤษณพงศ์ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
คือน้องเขาใส่กางเกงแล้วเขาก็มีหัวเข็มขัด
ทีนี้หัวเข็มขัดเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวแบบล่อฟ้า
แต่ว่าเพื่อนคนอื่นที่มาเล่นบอลด้วยกัน
คือเขาเปลี่ยนใส่ชุดกีฬากันหมดไงคะ
นี่คือสนามกีฬาหน้าอำเภอนะที่เป็นจุดเกิดเหตุนะครับทีนี้ครับล่าสุดเช้าวันนี้นะฮะ
ทางทีมข่าวของเราก็เดินทางไปที่โรงเรียนเยาวเรศวิทยานะคุณ
ซึ่งเป็นโรงเรียนเอกชนประจำอำเภอนะครับ
ก็เป็นโรงเรียนของเด็กชายกิจสนพลที่เสียชีวิต
คุณเพราะว่าจะไปดูบรรยากาศหน่อยนะครับ
บรรยากาศของโรงเรียนตอนช่วงที่มีการเคารพทงชาตินะคุณ
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าในการจากไปของเด็กชายกฤษณพลนะครับ
เพราะว่าน้องเขาอยู่ชั้นปหกแล้วก็ถือว่าเป็นพี่คนโตของโรงเรียน
ซึ่งทางครูและก็นักเรียนนะครับก็ร่วมกันยืนไว้อะไรนานกว่าสามนาที
เพื่อรำลึกถึงเพื่อนที่จากไปนะครับ
ผู้อำนวยการโรงเรียนเยาวเรศวิทยานะครับ
ก็บอกว่าหลังจากทราบข่าวว่าเกิดฟ้าผ่าเด็กนักเรียนของ โรงเรียนจนเสียชีวิต ค่ะ
แล้วก็ยังมีเด็กของโรงเรียนอื่นได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ
ก็รีบไปตรวจสอบแล้วก็ติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง

แล้วก็จากการตรวจสอบก็พบว่าเด็กที่เสียชีวิต
ฝึกฟุตบอลกับเพื่อนที่เป็นทั้งเด็กของโรงเรียนตนเอง
แล้วก็เป็นเด็กจากมัธยมของโรงเรียนอื่นด้วย
อยู่ที่สนามกีฬาที่ว่าการอำเภอเนี่ยนะครับ
แล้วก็ปรากฏว่ามันถูกฟ้าผ่า
ทางผอก็รู้สึกเสียใจกับการจากไปของลูกศิษย์
อยากจะเตือนลูกศิษย์ทุกคนและเยาวชนทุกคนในเรื่องนี้
ให้เป็นอุทาหรณ์ขอให้เป็นกรณีสุดท้าย

แล้วก็เป็นเด็กที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ก็เล่าให้ฟังอย่างที่คุณอริยาเล่าให้ฟังเลย
บอกว่าไปเล่นบอลแต่ตอนนี้เขาหลบ
เขาหลบฝนแล้วก็เลยไม่ถูกฟ้าผ่าด้วย
พอเห็นเพื่อนถูกฟ้าผ่ากลางสนามบอลเขาตกใจมากแล้วก็เสียใจนะฮะ
ไม่คิดว่าเพื่อนจะเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะครับ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมเวลาที่จะไปเล่นกีฬาคือหนึ่งต้องระวังแหละ
ว่าถ้าเกิดมันมีฟ้าฝนตกลงมาเนี่ยคือควรหยุดก่อน
อย่าออกไปอยู่ในที่โล่งแจ้งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ
เครื่องแต่งกายของเราอย่าเอาอุปกรณ์ที่มันจะเป็นสิ่งที่มันล่อฟ้าได้นะคะ
เป็นเหตุสำคัญนะฮะก็ต้องเตือนใจเตือนภัยกันนะครับ